มีท้องละไข่เป็นไข่มันไง
เพื่ออะไรเสียงบเปล่าๆ

โอ้
คือตอนที่รู้ข่าวน้องเบ้นเราตกใจมาก
ว่าน้องเบ้นน้องเบ้นเป็นคนดีมากอะค่ะ
พอเกิดเรื่องร้ายกับน้องเพื่อนเลยเสียใจมาก
แล้วก็เราก็อยากที่จะมามาส่งน้อง
แต่ที่แน่นอนที่เห็นได้ชัดในคลิปในรูปที่ออกมา
ก็คือน้องไม่ได้ทำอะไรผิดแน่
ทีนี้เมื่อมันเกิดเหตุนี้ขึ้นแล้ว
มันก็ขึ้นอยู่กับระบอบความยุติธรรมแล้วล่ะ
ว่าจะผลักดันเรื่องนี้ไปได้เท่าไหร่

หลังจากที่เกิดข่าวนี้ขึ้นนะคะ
ตอนแรกข่าวก็เป็นเหมือนข่าวอุบัติเหตุตามปกตินะคะ
เพียงแต่ว่าหลังจากที่เห็นสภาพของรถทั้งสองคัน
ก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุใหญ่ครั้งหนึ่งนะคะ
แต่ว่าที่มามีอีกระลอกหนึ่งของข้อสงสัย
แล้วก็ทำให้สังคมจับตามองคดีนี้

ก็คือหลังจากที่มีกล้องที่ติดหน้ารถอยู่ตัวหนึ่ง

แล้วหลังจากนั้นสื่อก็เริ่มตามมากขึ้น
ความคืบหน้าคดีที่ตำรวจตาม
หรือแม้แต่การย้อนประวัติของผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ
ทำให้ข่าวนี้กลับมาได้รับความสนใจ
จนกระทั่งวันนี้มีความชัดเจนอยู่หลายระดับนะคะ
และมีข้อสงสัยอยู่หลายชุด
ที่ควรจะได้รับการชี้แจงจากทุกฝั่งนะคะ
วันนี้ถามตรงก็เลยจัดเวทีนี้ขึ้น

ว่าผู้ที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์มีข้อสงสัย
หรือมีข้อมูลอะไรที่คิดว่าคุณผู้ชมเอง
แม้จะไม่ใช่คนที่เกี่ยวข้องก็ควรจะได้รับรู้เช่นเดียวกันนะคะ
สองท่านคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้เห็นในรายการนะคะ
ว่าทำไมถึงเป็นสองท่านนี้มานั่งคุยกับเราในรายการ
ท่านหนึ่งเนี่ยเป็นเพื่อนของหนึ่งในผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นะคะ
เคยเรียนหลักสูตรเดียวกันที่สถาบันพระปกเกล้า
ก็เหมือนเพื่อนที่เคยให้สัมภาษณ์ในสื่อเช่นเดียวกัน
คุณวรวัตรสภาวสุส่วนอีกหนึ่งท่าน
มาในฐานะผู้แทนของครอบครัววีรพรนะคะ

ก็จะประกบยืนอยู่กันกับคุณพ่อของคุณเจนพบตลอดนะคะ
คุณคุณเจริญแก้วยอดล่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เริ่มถามทางคุณวรวัตรก่อน คุณวรวัตรนี่พอจะนึกออกคือน่าจะเป็นชุดเดียวกันกับผู้ที่ออกมาให้สัมภาษณ์
ที่บางคนอาจจะเห็นว่าเป็นนักแสดงวงการนั้นวงการนี้เนี่ยนะคะ
คือเรียนกับหนึ่งในผู้ที่เสียชีวิตมาก่อนใช่ไหมคะครับผม
จนถึงตอนนี้เนี่ยเพื่อนมีข้อสงสัยมากแค่ไหนกับเรื่องนี้
คำถามหลักสองสามคำถามตอนนี้ที่สงสัยกันในกลุ่มเพื่อนคือเรื่องอะไรบ้างคะ
คือสิ่งที่สงสัยกันก็ตั้งแต่แรกนะครับว่าทำไมเรื่องคดีนี้เนี่ยมันช้าหรือว่ามันเหมือนกับมันมีมันมีเหตุผิดปกติอะไรหรือเปล่า
สัยดีงามเลิศเหมือนน้องเบน มาก่อน คือคือคือคือเขาสวยงามทั้งทั้งกายทั้งใจจริงๆนะครับ อืม ค่ะ
แล้วก็เพื่อนน้องเขาด้วยที่เรียนที่มจรด้วยกัน ค่ะ
เพื่อนน้องนี่น้องกฤษณะถาวรนี่ก็ คือเป็นสายบุญกันทั้งหมด
คือเราก็เราแล้วเราเห็นในโพสต์ในไทม์ไลน์เขาจะมีแต่เรื่องดี
วันดีคืนดีแบบเกิดเรื่องร้ายขนาดนี้เกิดขึ้น
ทุกคนแบบกำลังช็อกว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็พอมาดูไปสักพักไปงานไปรดน้ำสวดมนต์ไปสวด งาน
งานสวดก็ไปกันไปเป็นเจ้าภาพกันด้วยอะไรต่ออะไร
แล้วก็เอ๊ะทำไมข่าวเรื่องนี้เหมือนเงียบหาย
เหมือนเปิดไทยรัฐมามีเพื่อนส่งมาเฮ้ย
มันไม่มีการแจ้งข้อข้อกล่าวหาอะไรใดๆทั้งสิ้น
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นถ้าถ้าเรานับถึงวันนี้ที่เรานั่งคุยกันประมาณ
อยู่ในช่วงสามสี่วันนะคะ ทำไมเราถึงรู้สึกว่าคดีไม่คืบหน้า
เราไม่ได้รู้สึกว่ามันกำลังอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการ
หรือว่าขั้นตอนที่ตำรวจทำงานอยู่เหรอคะ
จริงผมก็ไม่ได้อยากจะก้าวไก่หรือว่าจะคอมเมนต์กับการทำงานของตำรวจ
ผมก็ไม่รู้ว่าตำรวจแท้ที่จริงแล้วเป็นยังไง
แต่ตามสื่อที่เห็นออกมาแล้วก็กระแสสังคมทั่วไปที่คนออกมาว่า
ทำไม มีหลักฐานขนาดนี้ทำไมถึงไม่มีการยื่นฟ้อง
หรือว่าแจ้งข้อเก่าหากระทำผิด

ทีนี้ดิฉันมาถามคุณเจริญคือเราแนะนำทางคุณเจริญเนี่ย
จากที่คุณเจริญเองก็สบายใจที่จะมาในหมวกแบบนี้
แต่ที่ฉันต้องถามเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะคะ
คุณเจริญในฐานะที่เป็นตัวแทนของครอบครัววีรพร
คุณเจริญมีความสัมพันธ์อะไรกับคุณเจนพบ
ผู้ที่ขับรถเบนส์คันสีดำคะ
ผมเอาเอาพ่อเขาก่อน

ผมกับคุณเจษฎาเรียนสถาบันปกเกล้าด้วยกัน
ในหลักสูตรการบริหารงานภาครัฐและกฎหมายมหาชน
รุ่นที่ ห้า เมื่อ สิบ ปีก่อน นะครับ
จากความสัมพันธ์ตรงนี้เราก็เลยเป็นเพื่อนสนิท
แล้วก็รู้จักครอบครัวของ คุณเจษฎา วีรพรเป็นอย่างดี
แล้วจ๊อปก็เรียกผมทุกคำว่าคุณอา
แวบแรกที่ผมเห็นข่าว
ก็เห็นข่าวจากไลน์กลุ่มของเพื่อนๆที่สถาบันพระปกเกล้า
ว่า เขาถามกันว่า อันนี้ลูกพี่เจสซี่หรือเปล่า
เพราะผมรู้ว่าเป็นลูกเพื่อน
ซึ่งจ๊อปเรียกผมว่าอา
ผมก็เข้าไปติดตามและถาม ว่าอะไรเกิดขึ้น ค่ะ
วันแรกที่ผมไป
ไปที่โรงพยาบาล ธรรมศาสตร์
ไปถึงก่อนญาติญาติด้วย
เพราะว่าเรารู้ว่า มีคนตายเกิดขึ้น

คือคุณเจริญเนี่ยโดยสายเลือดไม่ได้เป็นคุณอาแท้
แต่รู้จักกับคุณเจษดาพ่อคุณเจนพบ ใช่ไหมคะ
บางครั้งความเป็นสายเลือดแท้เนี่ยกับเพื่อนพี่น้องเนี่ย

เข้าใจดิฉันต้องการให้กระจ่างเฉยนะคะ
คุณเจริญเป็นทนายความ ผมเป็นนักกฎหมาย
เจริญเป็นนักกฎหมาย
คุณเจริญเป็นทนายความของครอบครัวนี้หรือเปล่าคะ

แล้วก็ไม่ได้มาพูดในฐานะที่เป็นทนายของครอบครัวแน่
ครับ ค่ะ ทีนี้เรียนถามแบบนี้ค่ะ
วันแรกที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นคุณเจริญกับคุณเจษดาคือพ่อของคุณเจนพบเนี่ยอยู่ด้วยกันไหม คุณเจต
เดี๋ยวบอกกันฮะคุณเจษดาวันเกิดเหตุเนี่ยเขาอยู่ที่ภูเก็ต ค่ะ

ด้วยความเป็นเพื่อนกันเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะไปได้อยู่แล้ว

แต่ช่วงก่อนที่เขารีบกลับมาเนี่ยเขาเลยมอบหมายให้ผม
คุณเจริญไปถึงที่โรงพยาบาลปุ๊บเนี่ยนะคะ
ในระหว่างนับตั้งแต่ที่ได้รับข่าวแล้วไปถึงโรงพยาบาล
รายละเอียดในสายโทรศัพท์ที่โทรหาคุณเจริญเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหนคะ
ตอนนั้นเราไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์เป็นยังไง
เราไปก่อนที่คลิปจะออกด้วย ไปก่อนที่จะรู้เรื่องคลิปเป็นยังไง ด้วย ค่ะ ค่ะ
เอาไปวันแรกที่รู้เรื่องว่ามีการตายเกิดขึ้น มีการสูญเสีย ค่ะ
คือเราไปในฐานะ ไปแสดงความเสียใจกับญาติ
ไปเคารพศพ ไปขอโทษญาติ ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ย ค่ะ ค่ะ
จริงแล้วเนี่ย ถ้าจ๊อป เขามีสติ เขาสามารถไปด้วยได้

เข้าใจค่ะเข้าใจสถานการณ์คือตัวคุณพ่อคุณเจนพบเนี่ย
คือคือย้ำเลยนะครับ ว่าเรา เราเรา ไปก่อนที่จะคลิปจะออกด้วย อยู่ต่างจังหวัดที่

ตอนนั้นเนี่ยทราบไหมคะว่ามีคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุคราวนี้

แล้วก็ทราบด้วยใช่ไหมคะว่ารักษณะของอุบัติเหตุ
ยังไม่ทราบรู้ว่ามีคนถูกไฟคลอกตาย
ค่ะไปถึงเนี่ยไปถึงที่โรงพยาบาลได้เจอหน้าของคุณเจนพบคนขับไหมคะ
ไม่ครับโรงพยาบาลเนี่ยหมายถึงว่าที่สมิติเวช
ตอนเกิดเหตุการณ์เนี่ยไปไม่ทันครับ มันเหตุการณ์เนี่ย
เหตุการณ์เกิดประมาณเที่ยงเที่ยงนะฮะ ครั้งแรกที่เจอหน้า
ครั้งแรกที่เจอหน้าคุณเจนพบคุณเจนพบมีสติคุยด้วยได้ไหมคะ
ผมไม่ได้อยู่ในตรงนั้นครับ
คำว่าไปโรงพยาบาลเนี่ยหมายถึงว่า ไปโรงพยาบาลที่สมิติเวช

คุณเจริญได้จนถึงตัวนี้ที่เรานั่งคุยกัน
คุณเจริญได้เจอหน้าคุณเจนพบหรือยังคะ?

เขา เขา เจอตั้งแต่วันแรกหลัง จากที่เขาชน

แสดงว่าคุณเจนพบทราบว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง

เขาจำเหตุการณ์และเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่ายังไงบ้างคะ
อย่างที่เรียนเขาได้แต่ร้องไห้
ได้แต่ร้องไห้แล้วก็ช็อกในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะผมเองเนี่ย ด้วยความที่ว่า

สงสาร อย่างยิ่งและเห็นใจอย่างยิ่งคือ
พ่อแม่ของผู้เสียชีวิตทั้งสองท่าน ค่ะ
เราจึงไปกราบศพในวันแรกเลย

ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณพ่อหรือว่าในฐานะคุณเจริญ

คือพูดอะไรบ้างไหมคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาบอกเขาจำเหตุการณ์ตรงนั้นไม่ได้

คือคนเรานี่นะครับถ้าประสบอุบัติเหตุแรงๆเนี่ย
อาจจะเป็นไปได้ว่ามันช็อก มันช็อก อ่า
ช่วงช็อกเนี่ยต้องให้เวลาเขาอีกนิดหนึ่งนะครับ

แต่พอทราบว่ามีความสูญเสียเกิดขึ้น

ไม่ได้พูดอะไรเออเลยนอกนอกเหนือจากร้องไห้เหรอคะ

พูดพูดยอมรับหรือเล่าให้ฟังไหม
หรือรับผิดหรือพูดอะไรนอกเหนือจากที่
ตอนนี้เขาวันนี้นะวันนี้เขารับผิดอยู่แล้วฮะ
รับผิดต่อเจ้าพนักงานเจ้าที่ตำรวจด้วย

รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา

เหตุการณ์ รายละเอียดเขายังช็อกอยู่ นะครับเขายัง อืม

คือที่ฉันพยายามจะถามคือต้องการจะให้เข้าใจตรงกันว่าถ้าข่าวออกมาเนี่ย
คือเจ้าตัวอย่างน้อยก็กับคุณเจริญยังไม่ได้พูดถึงนะ

ค่ะทีนี้คือดูแล้วเนี่ยวันนี้ข่าวที่ออกมาจากตำรวจนะคะคุณวรวัตร
ตำรวจก็บอกว่าไปแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว
แล้วเจ้าตัวก็รับสารภาพกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จากที่คุณพ่อคุณพ่อให้สัมภาษณ์เนี่ย
ก็คุณพ่อก็เสียใจแล้วก็ไปเคารพศพเช่นเดียวกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นของคุณทันทพัฒน์หรือคุณกฤษณะ
ทีนี้ตอนนี้สิ่งที่เพื่อนต้องการให้กระจ่างที่สุด

คือผมว่าตอนแรกเนี่ยเพื่อนก็เป็นห่วงมาก
ว่า จะได้มีการแจ้งข้อเก่าหาหรือไม่

ครับอันนี้ก็ถึงเป็นเรื่องเดือดร้อนกันว่า
เป็นข่าวในสังคมในออนไลน์ด้วยนะครับ

ผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะรู้สึกโล่งอายโล่งใจในระดับหนึ่งแล้ว

ที่ว่าอย่างน้อยตำรวจเหมือนได้จากที่เดิม
เมื่อวานนี้ฟังสัมภาษณ์นี่รู้สึกหดหู่กันเหมือนกันว่า

วันนี้จะมีอะไรกันจะมีความคืบหน้าไหม
แต่วันนี้ถ้าฟังที่คุณจอมขวัญรายงานมาแล้วก็

คือผมจริงเนี่ยผมไม่ได้คุยกับทางครอบครัวของฝ่ายผู้เสียหายด้วยนะจริง

เพราะผมทราบมาว่าทางนู้นเนี่ยเขาสายบุญมาก
ที่เขาไม่อยากจะให้มีเรื่องมีเหตุการณ์อะไรอย่างนี้
อยากให้น้องเบ้นแล้วก็น้องโต้งเนี่ยคือสงบที่สุด
ไม่มี ไม่มีเรื่องที่ครับเครือใครใจไม่มองลงมาแล้ว
ไม่ใช่ว่าทุกคนมาวุ่นวายเขาไม่ชอบ
แล้วผมเชื่อเลยว่าเขาเขาอโหสิกรรม
หรือเขาตั้งแต่วินาทีแรกที่เกิดเหตุแล้วด้วยซ้ำ

ผมว่าถ้าถ้าไม่มีโซเชียลมีเดียหรือกระแสสังคมอะไรนี้
เผลอเขามีการฟ้องร้องไม่อะไรทั้งนั้นคือ
คงไม่มีอะไรทั้งสิ้นผมผมผมผมเชื่อ
ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องก็ เขานิ่งมากครับเขานิ่งมาก
นะฮะอยู่ที่ที่ที่ศาลาเพิ่งมาใหม่ๆสดๆร้อนสี่โมงครึ่งน้องเบนเพิ่งมา น้องสาวของน้องเบนยืนอยู่ข้างหน้า ผมมองไปผมตกใจผมช็อก
นิดหนึ่งเพราะว่าน้องสาวเขาหน้าเหมือนพี่สาวเป๊ะเลย แล้วผมก็เนี่ยผมขนลุกอยู่คือแบบเฮ้ยมาผิดงานหรือเปล่าเฮ้ยเกิดอะไรคือแบบ อะไรแบบค่ะ อืม

คุณแม่เขาดูท่าทางก็เพื่อนๆเขารวมๆก็คง
แต่คุณพ่อเขายืนอยู่ข้างใส่เสื้อโปโล
ธรรมดาขาวแล้วก็ยืนนิ่งแล้วผมก็แบบ
คือผมดูแล้วคุณพ่อเขานี่ก็นิ่งมาก
คุณวรวัฒน์ เห็นเห็นน้ำตาของใครบ้างนิ่งมาก
ผมพูดตรงว่าผมไม่อยากจะเข้าไปคุยอะไรกับพ่อแม่เขามากเลยด้วยซ้ำ
ผมรู้ดีว่าคือเป็นลูกผมเสียแม่ผมแล้วแม่ผม

แต่ลูกเสียแม่เนี่ยมันปกติคือเห็นพ่อแม่ไป
แต่การที่พ่อแม่ต้องมาดูลูกสิ่งที่นี่มันไม่ปกติ

ถ้าใครไม่เตรียมตัวเตรียมใจตรงนี้เนี่ยรับไม่ได้หรอกครับ
แล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้โหครอบครัวนี้เขาสุดยอดมาก
พ่อแม่เขานิ่งกว่าปกติคือนิ่งคือเขาเขา
คือเขานิ่งในในไม่ใช่เขาไม่สนใจ
ผมว่าเขาเขาเสียดายเขาสงสารลูกเขาที่เสียไปมาก
แต่ด้วยความที่เขาปฏิบัติธรรมและเขามาสายเนี่ย
ผมเชื่อว่าเขาไม่มีแรงเกลียดแรงโกรธไม่มี ไม่มีเรื่องพวกนี้อยู่ในใจเขา

พ่อครับคุณพ่อผมแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ไม่อยากพูดอะไรต่อแล้วเขาก็นิ่งนิ่งเงียบ
คือมีแต่คนที่เพื่อนๆ หรือว่าที่เรียนมจรที่ว่ามจรก็ศึกษา
ผมเห็นร้องไห้หรือไม่กล้าเข้ามาในวัดแบบเออคนดีขนาดนี้เกิด อะไรขึ้นผมขอเห็นภาพอย่างนี้เยอะแล้วก็มีแบบอยู่เพื่อนครอบครัวที่มาเดี๋ยวก็กอด กอดคุณพ่อเขาแบบโอ้เสียใจเต็มที่คือผมก็ดูว่าแบบอืมอืม
คือมีแต่คนที่รับไม่ได้คือมันสะเทือนใจมาก
นิ่งเพราะว่าเขาเขาอย่างที่ผมบอกคือเขาปฏิบัติธรรม
ศึกษาคือเขาคือผมว่าคือคือถ้าเกิดศึกษาธรรมะมากๆคือจะมีแบบเจริญมรณสติ
คือคิดว่าตัวเองตายเมื่อไหร่นึกตลอดเวลา
คือเป็นครอบครัวที่สายนี้จริง เป็นสายนี้จริง ๆ เลย

คุณเจริญตอนที่ไปกับคุณเจษดาพ่อของคุณเจนพบเนี่ยนะคะไปได้พูดอะไรกับครอบครัวเขาบ้าง
คือผมอันดับแรกยืนยันกับ น้องนะครับว่าน้องที่ สนทนาด้วยนี่นะว่า
ครอบครัวเขาเนี่ยธรรมะขั้นสูงสุดเลย ซึ่งผมไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เจอในสังคมนี้ ค่ะ
คือคำแรกที่เขาเจอ หน้าคุณเจษฎาซึ่งเป็นพ่อของคนขับรถคือพ่อของคุณเจนภพ
เขาถามว่า ลูก คุณเจษฎาเป็นอย่างไรบ้าง

ครับ แทบร้องไห้เพราะว่าไม่นึกไม่ฝันเลยว่า ค่ะ
ลูกของตัวเองเนี่ยทำให้พ่อ ทำให้ตัวเขาเนี่ยสูญเสียลูก

นี่เกิดขึ้นมาจากคุณแม่ ของน้องเบ้น
คุณแม่ของน้องเบนซ์ธรรมะสูงส่งมาก
คุณเจษดาได้กล่าวขอโทษ
แล้วก็ ขอร่วมสวดอภิธรรม
คืนแรกเลย ก่อนคลิปจะออก ค่ะ

ขออนุญาตทางแม่แล้วก็พ่อ

ว่าจะมาเคารพศพทุกวัน แม่ของน้องกลับตอบว่าเอ่อ ค่ะ
ไม่ ให้ไปดู ลูกชายเถอะ เพราะว่าอยากให้เขาหายเร็วๆ
อันนี้คือความประเสริฐ ของ ตัวแม่ ของน้องเบน นะครับ ค่ะ
ซึ่งสังคมไทยเนี่ยมีแบบนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
ที่เห็นคนดีๆอยู่ในสังคมและ ทางเราเนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไง ค่ะ
นอกจากคำว่า ไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้ในสิ่ง ที่เกิดขึ้นแล้ว ค่ะ
แต่เราจะทำในสิ่งที่แก้ไขปัญหาหรือว่าทุเลาปัญหา
ให้ดีที่สุด เราไม่ได้ทำมาวันนี้ เราทำตั้งแต่วินาทีแรก
ที่เรารู้ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้น แต่เราไม่ได้ออกข่าว ค่ะ
เราไม่ได้ไปโชว์ใครว่าเราทำนะ เราทำด้วยจิตใจ ค่ะ
ทำด้วยความรับผิดชอบที่มีต่อสังคม ค่ะ ขอพักแป๊บเดียวค่ะ
ขอพักแป๊บเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้าดิฉันกลับมาจะเริ่มที่คุณเจริญก่อนนะคะ
ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นไปตามที่เขาไปหาข้อมูลกันมาหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะมันมีประเด็นว่าทำไมตำรวจนะคะ
ถึงไม่ตรวจหา แอลกอฮอล์แล้วก็ไม่ตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของคุณเจนภพด้วย
ในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงแรก ซึ่งคำชี้แจงของตำรวจผ่านสื่อเนี่ย
ก็สร้างข้อข้องใจให้กับสังคมพอสมควรนะคะ
ลองคุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะจากเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับ
นายแพทย์แท้จริงสิริพานิชนะคะคุณหมอแท้จริงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะ
คุณหมอค่ะเรียนเอาจากประเด็นเลยเนี่ยนะคะ
คือคนสงสัยว่าตกลงแล้วเนี่ยถ้าตำรวจจะไปตรวจ
แล้วเจ้าตัวไม่ให้ตรวจจะด้วยสาเหตุใดก็แล้วแต่เนี่ย
สามารถปฏิเสธได้ด้วยเหรอคะ ได้ครับแต่ตำรวจก็มีข้อแก้ไขแล้วณขณะนี้
เมื่อก่อนไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้ถ้าบอกให้ตรวจแล้วไม่ยอมตรวจนะครับ
เขาบอกว่าให้สันนิษฐานว่าเมาได้เลยส่งฟ้องศาลในคดีเมาแล้วขับได้เลย
แล้วสารเชื่อด้วยครับ เพียงแค่ไม่ให้ตรวจเหรอคะ ถูกต้องครับ
แต่ต้องบอกขอตรวจก่อนนะ ไม่ใช่มาวันนี้แล้วบอกว่าถ้าไปตรวจ
วันนี้เขาให้ตรวจนะครับไม่มีแน่นอนค่ะแต่มันต้องตรวจตอนนั้นครับ
ตอนที่เกิดเหตุคุณจอมขวัญค่ะเพราะสุรามันค่อยหายไปเรื่อย
แอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าขอตรวจนะครับเพราะว่าตรวจง่ายมากครับแค่เป่า
โอเคถ้าไม่เป่าบอกไม่ยอมนะ บอกว่าให้เจาะเลือดก็ไม่ยอม

คุณหมอตามตามกฎหมายเนี่ยสี่สิบแปดชั่วโมงหรือเปล่าคะ
ไม่ต้องแล้วครับตอนนั้นเลยครับ
หมายถึงว่าคือตำรวจต้องตรวจภายในสี่สิบแปดชั่วโมงแรกหรือเปล่าคะ
ไม่มีข้อกำหนดทางกฎหมายครับอันนี้ แล้วในทางวิท
ที่ดุลพินิษฐ์ของตำรวจครับ
แล้วในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะ สมมุติสมมุติว่าในตัวของคนคนนั้น
อาจจะมีสารเสพติดสารใดก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งแอลกอฮอล์เนี่ย
จะอยู่ในร่างกายแล้วหายไปตรวจไม่เจอเนี่ย
หลังจากที่เลยชั่วโมงที่เท่าไหร่ไปแล้วคะ
อันนี้แล้วแต่สารนั้นแล้วแต่จำนวนปริมาณที่อยู่ในร่างกายครับ
ค่ะ คุณหมอเรียนลองคร่าวนะคะสมมุติถ้าคนสงสัยแอลกอฮอล
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มประเภทใดก็แล้วแต่

เอาอย่างนี้แอลกอฮอล์เนี่ยง่ายๆ ชั่วโมงหนึ่งหายไปประมาณครึ่งหนึ่ง

เพราะฉะนั้นถ้าตอนที่ชนเนี่ยนะครับคุณมีสองร้อยไปชั่วโมงที่หนึ่งเนี่ย
มันจะเหลือประมาณหนึ่งร้อยแล้วซึ่งก็ยังผิดอยู่นะครับ
แต่ถ้าเกิดชั่วโมงแรกมีหนึ่งร้อยพอไปชั่วโมงที่สองต่ำกว่าห้าสิบนี่
เพราะไม่ถึง ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เขารอดเลยเพราะฉะนั้นแอลกอฮอลต้องรีบตรวจครับ
แล้วถ้าเป็นสารเสพติดประเภทที่อาจอาจจะมักเจอในในการออกฤทธิ์กับการขับรถล่ะคะ

แล้วถ้าเป็นยารักษาตัวที่มีผลให้ง่วงหรือมึน

อันนี้อันนี้ยังไม่มีการพิสูจน์ทางการแพทย์ครับ
แต่หายไปแน่นอนตามเวลา
แอลกอฮอล์มีการมีการพิสูจน์แล้ว
แต่ว่าพวกยานี่ยังไม่มีใครทำครับ
คุณหมอเคยได้ยินยารักษาโรคซึมเศร้าไหมคะ

คือมีผลต่อความง่วงความมึนในร่างกายของคนที่กินยานี้ได้ไหมคะ
มีทั้งนั้นแหละครับยามีผลทั้งนั้นครับ
โดยเฉพาะยิ่งพวกยาแก้แพ้ยาแก้หวัดนะครับ
มีทั้งนั้นครับไม่มากก็น้อย
ซึ่งอัตราเร่งในการหายไปจากร่างกายเร็วแค่ไหนคะ
อันนี้ผมไม่ทราบครับไม่มีข้อมูลครับ
ไม่มีใครเคยทำวิจัยไว้ครับ
โดยกลุ่มหลักที่คุณหมอบอกคือมันก็จะลดลงทีละครึ่งทีละครึ่งทีละครึ่งใช่ไหมคะ
คือกฎหมายกำหนดไว้แล้วว่าต้องขอเขาตรวจก่อน
ถ้าเจ้าตัวไม่ให้ ให้ถือเสมือนว่า
เมา แล้วก็เป็นสำนวนฟ้องศาลได้เลยเหรอคะ ได้เลยครับ
ซึ่งอันนี้ทางมูลนิธิเนี่ยอุตส่าห์ไปผลักดันให้เกิดกฎหมายนี้มา

แต่ตำรวจไม่เอามาใช้แล้วอ้างว่าเพราะเขาไม่ยอมให้ตรวจก็เลยไม่ตรวจ
อันนี้ต้องถือว่าอะไรฮะมหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ

ค่ะ คุณหมอบอกว่าได้กลิ่นไม่ได้กลิ่น จมูกไม่ได้บอกขนาดนั้นนะครับ
กำลังจะถามคุณหมอว่าสุดท้ายค่ะคุณหมอไม่ได้กลิ่นแปลว่าไม่มีป่ะคะ
ไม่ใช่ครับ ตำรวจอาจจะเป็นหวัดก็ได้นี่ครับ เอาค่ะ
คุณหมอค่ะเนื่องจากเวลาเราเหลือน้อยเดี๋ยวถ้ามีประเด็นอื่นเราได้รบกวนคุณหมออีกนะคะ

ทำไมไม่ให้ตรวจคะเขาพูดไหมคะว่าทำไมเขาไม่ให้ตรวจ

ไม่มีฮะไม่มีใครว่าจะตรวจแล้ว
เขาไม่ได้ปฏิเสธการตรวจนะฮะ เท่าเท่าเท่าที่ทราบนะฮะ ค่ะ
แต่จริงผมไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
แต่ได้มีการพูดคุยถามถึงใช่ไหมคะ
เขาไม่ได้ตรวจและไม่มีการขอตรวจ
ไม่ได้ตรวจและไม่มีการขอตรวจเหรอคะ?
ณขณะนั้นนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้น
มีพูดไหมคะว่ามีตัวเองรู้สึกง่วงหรือมึนหรืออะไรในในตอนที่เกิดเหตุ
ตอนประสบอุบัติเหตุเนี่ยรู้สึกเขาจะไม่ค่อยได้สตินะครับ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย เขาจะรู้เรื่องกันดี

ผมตอบคำถามในที่เกิดเหตุอาจจะคาดเคลื่อนครับ ค่ะ
คุณคุณเจนพบเนี่ยมีโรคประจำตัวไหมคะ

ซึ่งทานยาโรคซึมเศร้าเนี่ย ตลอดเวลาหรือเปล่าคะทานตลอดครับ

ปกติแล้วทราบไหมคะว่าคุณเจนพบเวลากินยาโรคซึมเศร้าแล้วเนี่ย

ผมทราบเพียงแต่ว่าเขาทานยาโรคซึมเศร้า
แต่ไม่รู้ว่าอาการเป็นยังไง
แล้วก็ ลักษณะของเขาเนี่ยจะมีผลข้างเคียงขนาดไหน

คุณเจนพบเคยขับรถแล้วประสบปฏิเหตุหลายครั้งไหมคะ
คือตอนนี้คุณเจนภพอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะครับ
เขาเคยประสบอุบัติเหตุลักษณะเฉียวชน สองถึงสาม ครั้ง นะครับ

มันไม่ได้มีการบาดเจ็บล้มตายกันแบบนี้ ค่ะ
การเฉียวชนกันนี่ตัวผมเองเนี่ย เฉียวชนเกินกว่าสิบครั้งด้วย
ทีนี้เรียนกลับมาที่คุณเจนพบค่ะคุณเจริญ
ว่าด้วยทะเบียนเดียวกันนี้แต่ว่าเป็นรถยี่ห้ออื่นสีอื่น
เคย ไปเฉียวชนมานะคะ คือ
ตัวนี้เมื่อเมื่อเมื่อบ่ายนี้พ่อเขาก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่า

ภาพในโซเชียลเนี่ยที่เป็นรถสีขาวเนี่ย
อุบัติเหตุที่เฉียวชนเนี่ยไม่ได้แรงขนาดนั้น

อันนั้นถึงเหตุการณ์ตอนนั้นผมไม่ทราบ

นอกเหนือจากที่เขาไปหากันมาเนี่ยนะคะ
มีการเฉียวชนคราวอื่นที่เป็นคดีแจ้งความกันมาอีกไหมคะ

เห็นทราบจากโซเชียลก็คดีที่ บี เอ็ม เฉียวกับรถคันอื่นนะฮะ ค่ะ
ซึ่ง ถ้า ถ้าเราใช้สามัญสำนึกคิดกันเนี่ย
ผมว่าอุบัติเหตุบอกนี้มันเป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะผม

แต่ครั้งนี้เป็นคำที่รุนแรงที่สุดในชีวิตเขา

คุณวรวัตรข้อมูลอะไรที่เพื่อนรู้สึกว่าอยากจะให้นำมาประกอบ
ในการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอีกบ้างคะ
คือจริงแล้วเนี่ยหลังจากวันที่เกิดเหตุนะครับ
ที่แล้วก็เห็นว่ามันมีเอ่อเว็บไซต์หรือมีคนคอมเมนต์ชื่อคนพงศิริแซ่เฮง
คนคนนี้เขาก็ได้รับเหมือนกับว่าเขา สี่ปีที่แล้วเขาประสบ เหมือนเขาโดนเฉียวชน

เขาโดนเฉียวชน ซึ่ง
เท็จอะไรเป็นการใส่ร้าย อะไรเป็นการจริงก็เลย ค่ะ
ซึ่งอันนี้ผมก็ไปเจอเขามาครับ ซึ่งเขามีหลักฐานเหรอคะ วันที่ผมไปเจอ
เตรียมมาเพียบเลย เขามีตั้งแต่รูปถ่ายของเขาบาดแผลของเขา
ที่เขาล้มพร้อมภรรยาเขาเขาขับมอเตอร์ไซค์

หกสิบ แล้วก็ครับ

เขาบอกว่าสี่ปีที่แล้วเขาแจ้งความไว้
ณถึงปีที่แล้วเขาไปเดินงานก็เงียบ

เขาจำชื่อจำนามสกุลของคนขับได้ด้วยหรือเปล่าคะ
คือบ้านของคนที่โดนชนเนี่ย
กับบ้านของคุณเจนพบเนี่ยผมคิดว่าอยู่ใกล้ใกล้กัน ค่ะ

แล้วก็ประมาณว่าหลังจากเกิดเหตุ

คือหลังหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ย คือทางยาม ของหมู่บ้าน
เขาก็เหมือนกับรู้เลยว่าทะเบียนรถคันนี้เนี่ยเป็นของใคร

แล้วก็ตามไปจนคนนี้เขาก็แบบ
ทำไมไม่มีคนมาดูแลเขาเลย

เขาโดนชนเขาโดนเฉี่ยวแล้วก็หายไปอย่างเงี้ย

แต่เขารู้ทะเบียนคนนี้ทุกคนในหมู่บ้านยาม

คือเขาเขาสี่ปีเนี่ยเขาอัดอั้นตันใจมาตลอดว่า
เขารู้ว่าคนนี้ขับรถทะเบียนชนเขา
แล้วก็ไม่เคยแสดงความขอโทษ

เขาบอกไหมคะว่ารถยี่ห้ออะไรสีอะไร
ผมเห็นใบแจ้งความแล้วก็เห็นในโซเชียลมีเดีย

ซึ่งในโซเชียลที่ออกมาคือสีขาว
อันนี้เป็นสองชุดนะคะอันนี้เรื่องภาพเรื่องหนึ่งนะคะ
กับอันนี้เรื่องเจ้าตัวเนี่ยถ้าถามว่ามีตัวตนไหม
คุณวรวัตรไปเจอตัวมาแล้วแล้วก็มีเอกสารที่แชร์กันในโซเชียลจริง
แล้วก็เล่าเรื่องนะคะทีนี้เอาอย่างนี้นะคะ
เนื่องจากเวลาหมดแล้วสิ่งที่เราให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมเนี่ย
คุณผู้ชมเอาไปประกอบนะคะไปประกอบเพิ่มเติมแล้ว
ตอนนี้โต๊ะนี้ตัดสินใครไม่ได้เลยนะคะ
ขึ้นอยู่กับกระบวนการนะคะส่วนในส่วนของข้อมูลที่เอามา
ต้องตรวจสอบกันต่อไปนะคะข้อมูลอาจจะมีหลายชุด
แต่เดี๋ยวคดีนี้ไม่น่าจะเงียบนะคะคดีนี้ไม่น่าจะเงียบ
แต่เท่าที่ฟังน้ำใจของทั้งสองฝั่งเอง
ก็รู้สึกว่าก็ปรณีประนอมกันพอสมควร
เฉพาะครอบครัวของผู้ที่สูญเสียไปนะคะ

ก็ไปบีบที่ครอบครัววีรพรพอสมควรนะคะ
ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จริงเราเหลือประเด็นอีกพอสมควรนะคะคุณผู้ชม

โปรดติดตามตอนต่อไป